ที่เรื่องของมนต์ดำศัยศาสตร์ต่างร่างทรงคนเดิมมาอีกแล้ว
ถามว่าทำไมเป็นคนเดิมเขาเคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

ล่าสุดก็ให้ผู้หญิงใส่กระโจมอกแล้วก็นอน
เอาน้ำมนต์ทาทาทาแล้วก็ล้วงไปในของสงวนของผู้หญิง
บอกว่าเป็นการเอาคุณสัยมนต์ดำออกมาจากตรงนั้น
โหไปดูภาพเหตุการณ์ตอนทำพิธีเลยฮะ
ขึ้นไป ขึ้นไป ออกมา ออกมา
ออกมา ไอ ไอ
โอ้โหดูสิฮะทำพิธีอยู่แต่ตรงนั้นนะฮะ คือเหมือนผีเข้าคุณผู้หญิงคนนี้
คุณผู้หญิงเขาก็เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ฮะ
หัวเราะใหญ่เลย ร่างทรงก็สารวนอยู่กับตรงนั้นแล้วออกมาออกมา
ไม่รู้ต้องการจะเอาอะไรออกมานะฮะนี่ฮะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยนะ
มีวิชาอาคมสามารถแก้คุณสัยมนต์ดำรักษาโรคของคนที่ไปโดนของเข้าต่างมาได้
วิธีการคือต้องเอามีดหมอเนี่ยขูดตามร่างกายผู้หญิงผู้หญิงต้องนอน
ไม่ได้ใส่อะไรแต่ให้นุ่มกระโจมอกแล้วก็เอาน้ำมนต์ลาดลาดก่อน
พ่อหมอก็ใช้มือล้วงแต่ล้วงไปตรงนั้นของผู้หญิงอย่างเดียวเลยครับนะฮะ
ขณะทำพิธีคุณผู้ชมได้ฟังแล้วก็คือฟังไม่ออกผู้หญิงเขาร้องอะไรของเขาก็ไม่ทราบนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสายยนต์สังทองอายุสี่สิบสามปีคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า
เริ่มเริ่มนึกออกใช่ไหมว่าสายยนเนี่ยเหมือนเคยได้ยินมาก่อนนะฮะ
คือสายยนเนี่ยเคยตกเป็นข่าวหลายครั้งนะฮะตอนแรกก็อ้างว่าเป็นร่างทรงของปู่สมิงพรายดำ
รักษาคุณสัยมนต์ดำใช้วิธีก็แปลกประหลาดแบบนี้ด้วยการอาบน้ำมนต์ให้ส่วนใหญ่คนที่ไปก็เป็นผู้หญิง
ก็ทำพิธีแบบนี้คล้ายกันเอามือล้วงเข้าไปในของสงวนแล้วก็บอกว่าเป็นการดึงของไม่ดีออกมา
อันนี้คือนายสายนนะฮะนายสายนบอกกับเราบอกว่าครอบครัวของผู้หญิงคนที่มาทำพิธีเนี่ย
ขอให้ทำให้ไล่คุณสัยมนต์ดำให้หน่อยเพราะเธอแน่นหน้าอกไปรักษาหมอไหนก็ไม่หายนะ
พ่อของผู้หญิงคนนี้ก็เลยมาขอให้นายสายนทำให้นะฮะแล้วคลิปเนี้ยนะฮะ
พ่อก็เป็นคนถ่ายด้วยซ้ำไปเป็นหลักฐานว่าตนเนี่ยไม่ได้ทำอนาจารย์ลูกเขานะ
แต่เป็นการแก้คุณสัยมนต์ดำค่ารักษาก็เรียกค่าครูแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นนะ
แล้วก็มีค่าเดินทางค่าซื้อข้าวของอะไรต่างก็คนที่ขอให้ทำก็ต้องเป็นคนจ่ายนะฮะ
ขณะที่ภรรยาของหมอสายยนต์คนนี้นะก็มีการนำหุ่นปั้นที่มีตะปูเสียบตามร่างกายให้นักข่าวดูด้วยนี่
เอาให้ดูในโทรศัพท์นะฮะแล้วบอกว่าคนที่โดนคุณสายมนต์ดำส่วนใหญ่เนี่ยจะโดนตะปูเสกเข้าไปเป็นตะปูตอกฝาโลงจะอยู่ตามตัวตามหน้าอกตามอวัยวะเพศต่างๆตามฝ่าเท้าก็ต้องแก้ด้วยการอาบน้ำมนต์เอามีดหมอขูดแล้วก็เอามือเนี่ยล้วงเข้าไปตรงจุดต่างๆเพื่อดึงไอ้ตะปูตอกฝาโลงออกมานะฮะแต่คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไป
ให้หมอปลาไปพิสูจน์ที่บ้านเขาเลยสุดท้ายหมอปลา
กันเนี่ยไปก็โต้ทงโต้เถียงคุณอุ๊บก็ไปด้วยภรรยาของหมอปลา

ใช่เนี่ยเถียงกันนักข่าวแล้วก็ยืนทำข่าว
เขาก็เถียงกันคือญาติไม่ให้เข้านะฮะ
ต่อมาฝ่ายปกครองก็เลยไปเอาผิดนายสายยน
โดนไปหาข้อหาห้าข้อหาคุณผู้ชมในตอนนั้นนะฮะ
เรื่องอนาจารย์ช่อกงพรบคอมนะฮะ
การประกอบโรคศิลป์แล้วก็พรบวิชาชีพเวชกรรมสุดท้าย
ไม่รู้ว่าโดนดำเนินคดีหรือเปล่า
แต่มาเกิดอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์
ก็ยังคงทำคุณสายมนต์ดำให้กับผู้หญิง

ผู้หญิงใครจะทักคุณว่าคุณโดนข้าวโดนของ

ถ้าผู้ชายผีเข้ามีจุกนะฮะ

อย่าเข้าเลยถ้าเจอหมอคนนี้ผมตายแน่